เสร็จจากหัวหินเสร็จแล้วไปเที่ยวที่ไหนต่อดี

ขับจากหัวหินขึ้นเชียงใหม่เลย
ไปให้สุดสิคะเพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีร้านขายทับทิมกรอบอยู่ร้านหนึ่ง
บอกเลยว่ามันเด็ดจริงถ้าไปเชียงใหม่ไม่ไปร้านนี้ได้ยังไง
ทับทิมกรอบ

กรอบขนาดนี้นี่ลิ้นพันกันค่ะคุณ

ไปที่ร้านทัพทิมกรอบเจ๊อ้วน
ตั้งอยู่ที่ถนนศรีดอนชัยตะมนต์ช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะคุณผู้ชม

มีลูกค้ามาอุดหนุนกันทั้งวันเลยเนี่ยค่ะ
กินกันแบบอิ่มน้ำสำรันอร่อย
ความพิเศษของร้านนี้ก็ตามชื่อร้านล่ะค่ะก็คือทัพทิม
ทับทิมที่ทำออกมาได้กรุบกรอบสุด
แล้วยังมีพวกเครื่องเคลียงอื่นอย่างถั่วแดง
สริมมะพร้าวพุษาจีนแปะกล้วยหมากไม้ลายา
โอ้โหมาเป็นเพลงอันนี้เป็นเพลงกล่อมลูกก่อนนอนหรือเปล่าครับ
ดิฉันก็คิดว่าอย่างเหมือนเพลงโอละเฮค่ะ
คือมันเยอะมากจริงสาธยายกันไม่หมดแน่นอน
เวลาสั่งนี่นะอยากจะทานอะไรเนี่ยเอาคุณดูเลยค่ะ
แล้วก็เลือกตามใจชอบตามใจฉันได้เลย
เขามีสูตรด้วยนะสูตรดั้งเดิม
สูตรพิเศษสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็รวมมิตร
เอาแล้วแต่ตามใจชอบเลยทีเดียว

อย่างสูตรดั้งเดิมจะมีทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนแห้วเชื่อม
หรือจะอยากกินอะไรแบบทุกอย่างน่ากินทั้งรวมกัน
ก็ใส่เลยเป็นรวมมิตรได้ ราคาราคาค่ะไม่แพงนะสามสิบบาท
หรือถ้าจะสั่งตามชอบก็สี่สิบบาทรวมทุกอย่างก็ห้าสิบบาท
คือบางคนรักพี่เสียดายน้องจะสั่งนู่นสั่งนี่แต่เห็นบางอย่าง
อย่างอื่นก็น่ากินใช่ไหมงั้นก็ง่ายนิดเดียว
เอาทุกอย่างเลย ใส่มันทุกอย่างเลย
สั่งได้หมดเลยห้าสิบบาทรวมทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหรวมโต๊ะเก้าอี้ในร้านไหมอะ
รวมค่ะรวมรวมหมายความว่ารวมนั่งตรงนั้นอยู่ได้
แต่กลับบ้านก็คืนเขาอย่าเอาไปด้วย
เนี่ยทับทิมกรอบเจ๊อ้วนคุณมากมายหลากหลายเมนูให้เลือก
แล้วก็มีที่นั่งอะไรสะดวกสบายนะคะใครอยากจะไปคลายร้อนเติมความหวาน
แนะนำเลยร้านทัพทิมกรอบเจ๊อ้วนค่ะ
บอกพี่กัดอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ถนนศรีดอนชัยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ร้านเขาเปิดทุกวันเลยนะคะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มเลยจ้า

ก็เขาปิดสี่ทุ่มคุณทำไมอะ

ก็เขาเปิดยาวแต่ว่าเขาขายเปิดยาวขนาดนี้คุณ
เวลามีโอกาสเนาะก็อยากให้ไปลองชิมกันดูนะคะ

เหนื่อยนะ เหนื่อยที่ขับรถไปเชียงใหม่